พี่ชายถ้าช่วยเลี้ยงน้องสาวก็ดีครับแต่ปรากฏว่าพี่ชายเพิ่งจะสามขวบ
นะฮะน้องสาวเดือนเดียว พี่ชายเห็นน้องร้องหิวนม ค่ะ
อุ้มไปหาแม่ครับ แม่หัวใจจะวายครับ โอ้สามขวบ
เนี่ยครับเพราะว่าอุ้มไปท่านี้คุณผู้ชมนี่
แม่ต้องรีบมาจับตัวน้องเอาไว้เลยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ธันวาคมครับ
คุณแม่พรมฤดีเล่าบอกที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของใช่ไหม
สิบสามสิบเมตรนะครับน้องอิงฟ้าเดือนเดียว
นอนหลับอยู่ที่บ้านพี่ชายคือน้องกองทัพสามขวบนั่งดูทีวีอยู่
พ่อก็ทำงานอยู่หลังบ้านปรากฏว่าคือจริงกองทัพไม่เคยอุ้มน้องเลย
นะฮะแต่วันนั้นเนี่ยไม่รู้ยังไง แม่ก็นั่งคิดเงินอยู่นะฮะปิดยอดร้านค้าอยู่ ค่ะ
เห็นกองทัพหิ้วอิงฟ้ามาโอ้โหบอกว่าน้องร้องไห้แม่น้องหิวนมนะครับ
พอตอนเช้ามานะฮะคุณแม่ก็มาอธิบายกองทัพ
ลูกลูกกองทัพหนูยังเล็กไปนะลูกนะที่จะอุ้มน้องอิงฟ้าเพราะว่าน้องเพิ่งเดือนเดียวแล้วคอน้องยังไม่แข็งนะลูกนะ
มีอะไรให้เรียกพ่อกับแม่น้องกองทัพเข้าใจฮะน้องกองทัพเข้าใจถึงตอนนี้เธอก็ยังแบบโอ้
โหกองทัพอุ้มอิงฟ้ามายังไงนะลงจากเตียงสูงเกือบสองฟุตอะ ช็อตนี้ก็นึกสงสัยว่าทำได้ยังไง นะครับ อ๋อค่ะ อืม
เพราะน้องอิงฟ้าเนี่ยนะฮะโอ้โหหนึ่งเดือนยังอ่อนยังเล็กมาก
ซึ่งท่าพื้นฐานนี่ฮะนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับใช้มือซ้ายจับบริเวณก้นของลูกและมือขวาเนี่ยนะครับ
ประคองตรงท้ายทอยแบบนี้เลยทำแบบนี้เลยเพราะเด็กยังคอไม่แข็งนะฮะ อ่านี่ครับ